พี่ตุ๊กโค้ชจุน ดูคิงส์ครับสิ แพ้มาเลเซีย ครับ
แล้วจะไปยังไงฟุตบอลโลกอะมันเกิดอะไรขึ้นในทวนาเมนต์นี้ฮะ
คือผมก็เคารพในการตัดสินใจของผู้ฝึกสอน ครับ
เพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับนักเตะ เราเป็นการเลือกนักเตะด้วยตัวเอง
ที่เราเลือกมานี่ก็ต้องบอกเลยวันนั้นเป็นวันที่เราคัดเลือกจากฟุตบอลที่ดีที่สุดของประเทศแล้ว
ครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาคัดเลือกมาแล้วก็อยู่ที่โค้ช ที่จะใส่วิธีการ อืม
โดยเฉพาะหนึ่งอาจจะต้องคุยถึงทัศนคติของเด็กต่อการเล่นทีมชาติ
แนวทางการเล่นที่ชัดเจน วิธีการเล่นที่จะนำไปใช้ การลงสนามคุณจะเล่นแบบไหนยังไง ครับ
ข้อดีข้อด้อยเวลาคุณเล่นถ้าคุณเล่นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ลักษณะของทีมที่บอกเข้าไปทีมแท็กติก ถ้าคุณไม่เล่นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
บางทีเนี่ยต้องบอกรายละเอียดให้กับนักบอลคนนั้นได้ทราบด้วย อันนี้ผมพูดในมุมกว้างนะครับ
ครับโค้ชจุนวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับบอลไทย
คือต้องยอมรับว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยการเลือกตัวผู้เล่นในเกมตรงกลางเราเสียเปรียบ
Transition ของฟุตบอลเราไม่สามารถต่อเกมรับจากการป้องกันไปสู่เกมลุกได้
เราเหมือนพิงเชือกชกซึ่งมาเลเซียสร้างโอกาสในการเข้าทำเยอะกว่าเรา
พอครึ่งหลังโอเคเราปรับเกมได้ดีนะการขยับผู้เล่นเปลี่ยนตรงกลางเติมข้างหน้าขึ้นไป
เกมมันมีแต่ความเด็ดขาดเนี่ยที่พี่ตุ๊กบอกว่าต้องติวเรื่องกองหน้านะ
สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ช่วงนั้นมันเป็นดีเทลที่ผู้เล่นจะต้องเรียนรู้
หรือว่าทำบ่อยทำให้มันคุ้นเคยมันจะเกิดเหตุการณ์แล้วไม่พลาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาเลี้ยงจากรับไปสู่ลุกเขากลับตำแหน่งได้เร็วเราเจาะวิธีการตรงนั้นยังไง
ผมว่าผมไม่สามารถที่อยู่ในห้องแต่งตัวแล้วบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องแต่งตัว
แต่ซึ่งเราภาพที่แฟนบอลถามเฮ้ยทำไมเราเล่นในบ้านทุกอย่างมันเป็นของเรา

แต่ทำไมเราไม่สามารถที่จะเอาตรงนั้นไปความได้เปรียบ
ภาพมันจะมาดีครึ่งหลังแต่ถามว่าจุดโทษอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ไม่โทษกัน แต่สิ่งที่มันต้องทำงานก่อนว่าเราพร้อมกับว่าจุดโทษเราจะเตรียมพร้อมไหม ใช่ถูกต้อง
มีคนถามว่าซ้อมยิงจุดโทษไหม เออ
เอาละเราคว้าอันดับสามมาได้แต่ว่าโดยความหวังของแฟนบอลไทยมันต้องแชมป์ไง ใช่

เคยได้พี่ตุ๊กได้แชมป์ผมก็เคยได้สัมผัสถ้วยนี้ครับ
คือแต่การปฏิบัติบางทีมันอาจจะยากขึ้นเรื่อยๆในฟุตบอลที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง
สำคัญที่สุดคือแนวทางการเล่นของทีมต้องชัดเจน ครับ

คือฟุตบอลแพ้เนี่ยผมว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยนี่รับได้ ครับ
แต่แนวทางการเล่นที่นำไปใช้นะสิอันนี้สำคัญมาก ใช่ครับ
มันไม่ชัดเจนมันไม่บ่งบอกวิธีการเล่นที่จะทำให้ทุกคนได้คิดว่า
เฮ้ยเล่นแบบนี้ถึงแพ้ก็สามารถต่อยอดพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในระดับอาเซียนหรือเอเชียได้
หรืออาจจะคิดถึงขนาดขนาดไปฟุตบอลโลกได้
พอแนวทางการเล่นต้องขออนุญาตเรียนว่า
ครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยแน่นอนว่าฟุตบอลเล่น เก้าสิบ นาที
บางครั้งนี่เราอาจจะจัดแผนไปในลักษณะของการเล่นแล้วครึ่งแรกอาจจะจะใช้ไม่เกิดประโยชน์
ครึ่งหลังแก้แก้เกมมาก็มีมากมายเหลือเกิน

หลังจากนี้เล่นไปแล้วเนี่ยมันทำให้ทีมเกิดอะไรขึ้น
ดีแบบไหนนักฟุตบอลเป็นอย่างไรแบบไหน

เราเห็นแบบเห็นไม่เต็มตาเห็นแบบต้องขยี้ตา

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง